ข่าวนี้ห้ามพลาด
ใส่กันยับกู้ภัยสองฝ่ายรุมกันไม่ยั้ง
คาดเหตุเข้าใจผิด

ติดตามในคู่กัดสะบัดข่าว

มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเนาะ

สี่แยกไฟแดงค่ะรถมันก็ต้องจอดติดกัน
หลังจากนั้นรถมันไหลมาชนกัน
อันนี้ยังไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าใครไหลชนใคร

โอ้โหคือตามด่าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วตะโกนร้องบอกทะเบียนเชียงใหม่ทะเบียนเชียงใหม่
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกเนอะ อ้าวคลิปคลิปนี้เขาบอกว่าไหลมาชนกันแบบนี้ ใช่ครับ
แล้วจากไปมันไม่ได้ไม่ได้ต้องตามค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่ยอมรับผิดถอยมาชนแล้วไม่ขอโทษ
พอแถมบอกว่ามีกล้องวิ่งขึ้นรถขับออกไปเลย
ข้อมูลเบื้องต้นเป็นแบบนี้ก่อนนะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นบนท้องถนนในจังหวัดพิศนุโลกนั่นแหละ
คือเจ้าของรถที่เขาตามด่านะฮะเขาบอกว่าเขาเป็นคนหลังสวนจังหวัดชุมพร
ที่ต้องไปตามด่าเนี่ยเพราะว่าอะไรไม่ได้ค่าซ่อมด้วย
เขาบอกว่าโดนชนโดนสะกิดมาแต่อย่างนี้ละกันนะครับ
สุดท้ายเนี่ยตามไปเนี่ยสรุปว่าไม่ทันครับก็ได้แต่คลิปที่ประมาณว่า
ถ่ายเอาไว้แล้วก็ตามบ่นตามด่าแบบนี้จริงเขาก็พยายามเร่งเครื่องแล้วนะ
สุดท้ายก็อีกคันก็ขับไปได้ครับ สิ่งที่เห็นได้จากคลิปคลิปนี้ก็คือเลขทะเบียน
ได้แค่นี้แต่ทีนี้ข้อมูลเราก็ต้องรอตรวจสอบนะ
ว่ามันเป็นยังไงมายังไงทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้ค่ะ
ไปเจอกับคนที่เห็นเหตุการณ์เป็นคุณลุงอยู่ที่ตรงสี่แยกตรงนั้นน่ะ
ช่วงเกิดเหตุการณ์พอดีคุณลุงเขาเล่าแบบนี้บอกว่าเกิด
ก่อนเกิดเหตุการณ์รถเก๋งคันหน้าคู่กรณีของรถเก๋งในคลิป
ติดไฟแดงอยู่ใช่ไหมคะเปิดกระจกซื้อนมกับคุณลุงนี่แหละ
แต่รถเก๋งของคนในคลิปไหลมาชนคันหน้าเอง
อ้าว มันคนละเรื่องเลยสิงั้น มันคนละเรื่องกันเอาฟังคุณลุงเล่าต่อค่ะ
เขาไม่ได้ถอยลูก รถคันนั้นมันไหลมา เออรถรถรถคันหน้าน่ะคนคันคันหน้าน่ะจอดซื้อนมตา และไอ้คันหลังน่ะเขาไหลมาเขามัว ยังไง รถคันหน้าไหลเหรอ ครับ
ทำอะไรอยู่ไม่รู้ ฮะคันหน้าไม่ไหลลูก คันหน้าไม่ไหล ไม่ใช่คันหน้าไหล อืม ครับ แล้วเราเตือนหรือยังไงเขาครับตอนนั้น ตาตบกระโปรงให้เขารู้ว่าเขาเขาเงยมามันก็มันก็แตะ
ตรงนี้ข้อมูลไม่ตรงกันแล้ว มันไม่ตรงกันแล้วนะคะ
ข้อมูลจากในคลิปน่ะก็อีกแบบหนึ่ง
แต่ข้อมูลจากคุณตาที่เขาเห็นเหตุการณ์มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราฟันทงไม่ได้นะใครผิดใครถูก
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ย
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพัก
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาตัดสินดีกว่ารวมไปถึงเขาจะได้นำภาพ

เอามาประกอบข้อมูลในการพิจารณา
ด้วยนะครับ อืมอะคุณผู้ชมฮะ เรื่องนี้ต้องมีหลักฐานนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ระทึกระหว่างอาสากู้ภัยสองหน่วยครับ
เขาว่ากันว่ามีปากเสียงกันในเรื่องของการที่จะไปช่วยผู้ป่วยหรือว่าผู้ประสบเหตุครับ
เลยอะมึงต้องย้อนกลับมาเลยอะ มึงก็ขับ
อ๋อครับต่อยแล้วครับ แย่งพื้นที่กันครับ
โอ้โหไม่ทันได้คุยกันรู้เรื่องแล้วครับ
ชุนละมุนกันแล้วล่ะ ครับ คลิปนี้นะครับถูกโพสต์ลงในเพจอยากดังนะครับ อืม ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องนะครับเหตุมันเกิดสักประมาณห้าทุ่ม
อาสากู้ภัยจากปเต็กตึงฝ่ายหนึ่งนะได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บหน้าห้างสรรพสินค้า
แห่งหนึ่งแถวพุทธมนตรสายสามเขาจึงรีบออกไปช่วยทันที
โดยที่ยังไม่ได้แต่งเครื่องแบบปเต็กตึ๊ง แต่พอไปถึงนะฮะเขาบอกว่า
เห็นรถมูลนิธิปอเต็กตึงอีกฝ่ายหนึ่ง ก็ได้อยู่ตรงที่เกิดเหตุก่อนหน้าแล้ว
แล้วก็จอดขวางทางเอาไว้ทำให้ไม่สามารถเข้าไปรับคนเจ็บได้
ก็เลยบอกกับปเต็กตึงอีกฝ่ายที่มาทีหลังว่าให้ช่วยถอยรถออกไปหน่อย
โอ้ยเอาเอานี่เป็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังเบื้องต้นนะคะ
แต่ทีนี้มันมีคำถามอีกหนึ่งคำถามว่า เจ้าหน้าที่กลุ่มแรกปอเต็กตึงจุดแรกเนี่ยที่ ว่า
ได้รับแจ้งเหตุทำไมช่วงปฏิบัติหน้าที่ถึงไม่ใส่ชุดล่ะ
ไม่ใส่ให้มันเรียบร้อยเอ้าเขาบอกแบบนี้นะคะ
จากกรณีที่ป่อเต็กตึงจุดบางแคเขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบเพราะมันเร่งด่วน
มันกดดันมันวุ่นวายทำให้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
มันมองไม่ออกนะว่าใครเป็นใครเพราะไม่ได้มีการแนะนำตัวกันก่อนด้วย
ทำให้จุดปอเต็กตึงจุดชานทนสามเนี่ยกับปอเต็กตึงบางแคเนี่ย
เขาก็เลยมามีปากเสียงกันใช้กำลังกันเอาสรุปเหตุการณ์นี้
มีคนบาดเจ็บแต่ว่าก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ โอ้ก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนด้วยนะ
ก็ต้องมีคนเจ็บแหละแต่อย่างนี้ไม่ว่าจะใครถูกใครผิดนะครับ
สิ่งหนึ่งที่หลายคนเขาดูคลิปนี้แล้วเขามองไปในทางเดียวกันก็คือ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยช่วยคนเจ็บก่อนไหม ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไร
เราไม่ได้ฟันทงนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการช่วยเหลือชีวิตของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถูกไหม
ใช่แล้วก็เคลียร์ถนนด้วยลักษณะที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้น่าจะทำให้การจราจร
มันลำบากอยู่นะคะ โอ้อ้าวคลิปคลิปนี้นะคะขอบคุณจากอยากดังเดี๋ยวจัดให้ ใช่ครับ
ถนนยุบเนี่ยเขาก็จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ แต่ที่อินเดียค่ะ ถูกต้องครับ
เขาบอกว่ายุบแบบนี้เฮ้ยไหว้เลยจ้ะ
เนี่ยเขาทำกันแบบนี้คุณค่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ถนนเป็นหลุมขนาดนี้
เอางี้เลยเหรอ ต้องบูชาต้องบูชากันเลยนี่เป็นภาพเหตุการณ์ค่ะ
มีทั้งนักบวชพราหมณ์ทั้งฮินดูผู้นำชุมชนชาวบ้านทำพิธีบูชาหลุมถนน โอ้ย
เอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองไปวางล้อมปากหลุมสวดปัดเป่าด้วยนะ
ขอพรให้เทพเจ้าหลุมคุ้มครอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีขอเทพเจ้าด้วยเหรอ เทพเจ้าหลุม ขออะไรขอไม่ให้รถตกหลุมเพราะมันมีคนเกิดอุบัติเหตุไง
มีคนได้รับบาดเจ็บและอีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือ
ขอให้ทางการเข้ามาซ่อมแซมถนนให้เสียที อ๋อผมเข้าใจแล้วแบบเนี้ย
ลักษณะเหมือนการทำคลิปทำในลักษณะที่ว่าเสียดสี หน่วยงานภาครัฐของเขา อืม
กดดันมาซ่อมให้ทีเอาสื่อท้องถิ่นของอินเดียนะคะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองคือชาวบ้านเขาสุดจะทนนะคะกับหลุมเนี้ย
เออเอาแล้วถามว่ามีหลุมเดียวเหรอ
เขาบอกว่าตอนนี้มันมีเป็นร้อยหลุมแล้วที่เป็นลักษณะแบบนี้
แล้วที่ผ่านมามันมักจะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
ล่าสุดเขาบอกว่ายิ่งสถานการณ์เลวร้ายไปอีกเมื่อเกิดฝนตกหนัก
มันทำให้น้ำท่วมถนนพอน้ำท่วมถนนหมดอะ
คุณนึกภาพดูนะมันมีหลุมอยู่ใช่ไหม
แต่พอน้ำมันท่วมถนนทั้งหมดคุณมองไม่เห็นหรอกว่าตรงไหนมีหลุม

ใช่ไหมมันเหมือนกับขับตาหลับตาขับรถมันมองไม่เห็นจริง
แต่ที่น่าตลกไปกว่านั้นคือยังไงรู้ไหม
ชาวบ้านเขาบางคนนะพอช่วงที่น้ำมันลดแต่มันยังมีหลุมนี้อยู่
ก็คือประชดภาครัฐอีกแล้วจะปลูกต้นไม้บ้างล่ะ
จริงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะปลูกข้าวในหลุมอย่างนี้
หรือบางคนเขาบอกว่าในช่วงที่น้ำมันปริ่มแบบเต็มหลุมเลยนะ
งั้นจัดแข่งพายเรือในหลุมเอาไหม

นั่นน่ะสิคือลักษณะแบบว่าประชดประชันหน่วยงานภาครัฐนั่นแหละ

มีนะนอนอาบน้ำ งั้นก็แสดงว่าไอ้ลักษณะแบบเนี้ย
มันมีทั่วโลกจริงนะ ใช่ไหม มากน้อยว่ากันไป มีทั่วโลก เอ้าไปช่วยเขาทีละกัน
คุณผู้ชมมาดูที่ชัยนาธกันบ้าง
โอ้โหที่ชัยนาฏอยากให้ฟังข่าวนี้มากมันมีความแปลกอยู่หลายเรื่องนะคะ
อย่างแรกคือพฤติกรรมของโจรค่ะ
ถือธนูเข้าไปชิงฮอตดอกในเซเว่นค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถือธนูเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ

ว่าตัวเองเป็นโรบินฮูดเหรอ อุ้ยน่าจะใช่แหละ

แต่ก่อนจะออกไปรับขนมจีบสละเป๋าเพิ่มไหมคะ

กลัวมากค่ะเอาเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้
เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งหกธันวาคม
ผู้ชายคนนี้นะคะเนี่ยสวมเสื้อคลุมสีดำใส่หมวกกันน็อกด้วย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อก่อน
มือขวาถือปืนมือซ้ายถือคันธนู
ด้านหลังสะพายกระบอกใส่ธนูลักษณะพร้อมใช้
เดินนิ่งเข้ามาค่ะ เข้ามาในร้านสะดวกซื้อ นิ่งเลย
พุ่งไปหาพนักงานทีนี้ใช้ปืนจ่อศีรษะพนักงาน
โอ้โหจะรออะไรล่ะคะตกใจวิ่งหนีเลยไปอยู่ที่หลังร้าน
ช่วงนั้นแหละคนร้ายหยิบสินค้าในร้านออกไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองชัยนาธค่ะ
ครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชัยนาธและสภ.เมืองชัยนาธนะครับ
ก็เร่งหาตัวคนร้าย สุดท้ายเป็นยังไงรู้ไหม

เจอครับเจอคนร้ายโอ้นี่โอ้โหพนักงานก็ยังกลัวอยู่เลยนะ
ไปดูคนร้ายกันหน่อยคนร้ายนะครับ ผู้ต้องหาคนนี้มีชื่อว่า

เดี๋ยวนะคะชื่อคนหรือชื่อหนังคะเนี่ย
ชื่อเขาเลยครับนี่อ้าวนี่เจอแล้ว

โอ้โฮ ชื่ออ๋อ เจอแล้ว ครับคนนี้แหละครับ อายุเขายี่สิบเก้าปีเป็นชาวชัยนาทนั่นแหละ
เป็นปืนไฟแชคสีดำที่ใช้ขู่ไงที่ใช้ก่อเหตุ
รวมไปถึงคันธนูสีดำด้ามจับสีน้ำเงินอันนั้นก็ใช้ก่อเหตุเหมือนกัน
แล้วยังมีลูกธนูในกระบอกด้วยแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นทำให้คนร้ายไม่สามารถ
หนีไปไหนได้และ ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ไส้กรอกจากร้านสะดวกซื้ออืมค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ได้ออกไป นั่นคือสิ่งที่ขโมยมาครับ

จะเอาไส้กรอกไปแจกจ่ายให้กับคนจนเหรอไม่รู้เหมือนกันแต่ได้ไปส่งตั้งหกถุงอะ
คุณคะดิฉันเห็นซองเปล่าด้วยข้างในหายไปไหนหมดเอ่ย
อ่าหลังจากควบคุมตัวได้เขาปฏิเสธนะทีนี้ตำรวจก็ต้องตรวจสอบข้อมูล
อ้าวเป็นผู้ป่วยจิตเวชและช่วงนี้ ขาดยา ไม่ได้ทานยานะคะ โอ้ โอ้
ตำรวจอย่างแรกเลยต้องควบคุมตัวไปตรวจอาการป่วยก่อน
ว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชจริงหรือไม่หลัง จากนั้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์และข่มขู่ผู้อื่น อืม
ให้ตกใจกลัวต่อไปค่ะ อะแล้วอย่างต่อมาที่ต้องตรวจเลยนะ
ถามคำชื่อนี้มีจริงเหรอ ชื่อเขาคุณค่ะ
เอาเอา คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ใครดวงไม่ดี ไปเติมไหม เอา ค่ะ อุ้ยดีดีดีไปไป
งั้นพาไปเติมบุญแบบนี้เลย นอนโรงศพสะดอกเคราะห์หน่อยไหมล่ะ
ถามว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
แม่ใกล้จะสิ้นปีแล้วคุณคะคุณชนะคะคุณหมดบุญหรือยังคะ
โอ้หมดบุญก็คงจะตายแล้วเฮ้ยยังสิอย่าเพิ่งตายแล้วบุญผมยังไม่หมดยังพอมีอยู่
ใช้คำว่าบุญหมดอ้าวเดี๋ยวพาไปเติมบุญกันหน่อยนะคะพาคุณผู้ชมไปสะดอกเคราะห์ค่ะ
สะดอกเคราะห์ เอาไปที่นครปฐมค่ะ
โอ้ยสุพัฒน์อย่ามาเร็วงี้นะรับไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ไป ทำอะไรนะ ไป
ไปสะดอกเคราะห์ เอออ้าวสะดอกเคราะห์แบบนี้เขาบอกว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัยรับปีใหม่ล่วงหน้ากัน โอ้ยสะดอกเคราะห์จ้า
ดีครับ และมีคนไปกันเยอะนะคะที่วัดสว่างอารมณ์ไง อ๋อวัดดังวัดดัง
ใช่นครชัยศรีนครปฐมนี่เองค่ะพระเป็นผู้ประกอบพิธีให้เป็นพิธีลงโลงเป็นลงโลงตาย
สวดบังสุกุลให้ด้วยเขาบอกเป็นพิธีแบบโบราณนะคะ
เชื่อกันว่าขณะที่นอนอยู่ในโลงพระสวดนพเคราะห์ให้เสริมดวงชะตาบนตายแล้วเกิดใหม่ค่ะ
โอ้โหเขามีความเชื่อกันแบบนั้นนะ ค่ะ
เขาว่ากันว่าเป็นการเสริมมงคลชีวิตด้วยนะครับส่งผลให้ประสบความสำเร็จบังเกิดโชคลาภเสริมบุญวาสนาบารมี
โดยจะมีทูบสีดำและดอกบัวหนึ่งดอกให้พนมมืออธิษฐานแต่สิ่งที่ดีนะเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วก็ให้นำดอกบัวไปลอยในแม่น้ำใหญ่
เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดีมันหลุดลอยออกไปครับ
เขามีความเชื่อเรื่องนี้ก็ลองไปกันดูแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมครับมาสนุกสนานกับเด็กกันหน่อยดีกว่า
ในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
วเอก

นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหว
เคยได้ยินเวลาโดยเฉพาะผู้ชายถูกจับได้เนี่ย
นิ่งเลยไม่เห็นตอบอะไรเลยถามอะไรก็ไม่พูด
แต่ไปดูอาการของเด็กกันก่อน
เด็กเขานิ่งเพื่อสงบสยบเคลื่อนไหวครับ

เนี่ย มานั่งกับแม่ ไปนั่งกับแม่ เร็ว พ่อจะมาขับรถ เดี๋ยวตีนะพ่อตีได้ป่ะ ตีได้ไหม
ตีได้ไหม
โอ้ยอย่าตีหนูอย่าตีหนู

โอ้โหคุณพ่อดุเหรอ

ถ้าผมเป็นเด็กคนนี้ผมจะคิดในใจเลยนะ

ทีกับแม่ไม่เห็นดุงี้บ้างเลย

เออ แต่พ่อเขาก็ถามไงมานั่งที่พ่อทำไม
พ่อเขาจะขับรถยังไงเรื่องของเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ

ที่ใช้ชื่อว่าส้มดอตโตโยต้าครับ

อะมากันที่เรื่องต่อไปกันบ้างนะครับ
สาวน้อยคนหนึ่งเขาจะมาแจก

เออนิดหน่อยนิดหน่อย
แต่ถ้าเป็นคุณล่ะ ก็กวักมือเรียก มานี่
สุพัสราใจเย็น
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปนี้นะคะ
ครับเด็กฮะตอนเด็ก
เด็กผู้ใหญ่เขาก็แต่งตัวเราแต่อย่างนี้ละกันลองสลับบ้างไหม
ให้เด็กเนี่ยแต่งตัวให้กับผู้ใหญ่บ้างครับ โอ้โห
เอาอย่างนี้เลย จะดีไหมล่ะฮึ
โอ้โหแป้งเต็มหน้าเลยคนหลังก็หวีไปเถอะ ผมก็มีอยู่แค่นั้น
แล้วจะออกไปข้างนอกได้ไหมคะคุณพ่อค่ะ
ไปเถอะขาวแล้วนี่ไม่ต้องกลัวหน้ามันเลย
ซับหน้าเผื่อสามวันไปเลยก็พอ
โอ้ยเอาลูกเขาก็อยากช่วยแต่งตัวให้คุณพ่อ
น่ารักความน่ารักของเด็กมีมาให้ดูแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างเขาบอกว่าสวีทสวีท หวานกันจริงเลยสำหรับคู่นี้ครับ

ดูความน่ารักของคู่นี้สรุปเขาจะลงเอยกันแบบไหนเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน

คุณผู้ชมครับคนที่เขามีคู่มีความรัก
เขาก็อยากจะแสดงความรักต่อกันในแทบจะทุกที่

แต่ดูสิครับว่ารักกันมากหนักมากขนาดนี้ไหวไหมครับ
โอ้โห ความรักหนักมาก
นี่ไงรักมาก และมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า รักหนักมาก รักมาก ว่า

ความรักเนี่ยไม่ใช่นำมาทำแล้วนะมันเป็นเรื่องของน้ำหนักแล้วเห็น
เขาบอกว่าน้องสองคนนี้นะคะไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขออภัยนะคะเจ็บก้นนิดน้อย

ไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักยังรักกันเหมือนเดิมจ้า
หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง อุ้ย เอารัก
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการลากันไปด้วยเรื่องวุ่นของนกแก้ว
มาในชื่อเรื่องหญิงจอมยุ่งกับชายจอมเย็นชา เหมือนกับหนังเกาหลีเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ค่ะ
แล้วติดตามด้วยนะครับกับข่าวเย็นไทยรัฐหมด เวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ